ปัญหาเพื่อนบ้านมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ

ซึ่งเลี้ยงแมวมาเพียบเลย

แล้ววันหนึ่งครับฝั่งบ้านของอดีตทหาร

มีน้องคนหนึ่งอายุแค่สิบสี่

เขาตกใจเขาช็อกแล้วอาการน้องเป็นอย่างนี้เลย

โอ้เหมือนเหมือนแบบสติหลุดอะ

กลายเป็นว่ากับสัตว์อบอ้อมอารี

เพราะว่าเห็นบอกว่ากระสุนปืนที่ฝั่งอดีตทหารยิงมา

ทหารเขาก่อเหตุเมื่อสิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาวันเสาร์ครับ

เป็นบ้านของนายนัทธนัยครับอายุสี่สิบห้าปี
แล้วบ้านเขาโดนอดีตทหารอายุห้าสิบแปดปี

แล้วตอนเกิดเหตุมีเด็กอยู่ห้าคนนะ
ในบ้านเนี่ยอายุสักเก้าขวบถึงสิบสี่ปี
เป็นลูกแล้วก็เป็นหลานของนายนัทนัย
กำลังเล่นกันอยู่เด็กก็เล่นกันอยู่

แล้วแมวมันไม่ได้อยู่แต่ในบ้านไง
มันก็เดินออกมาเพ่นพ่านเพ่นพ่าน
มาฉี่มาอึหน้าบ้านของพี่นัทธนัยเขา

พอมีกลิ่นเหม็นแต่ฝั่งอดีตทหารไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยครับ
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจสพบางบัวทองก็จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ทันควันเลยนะ
จับกลุ่มตัวอดีตทหารแล้วก็แจ้งสองข้อหารับนี่คนนี้นะ
ข้อหาคือพยายามฆ่าและยิงปืนในที่สาธารณะ
พร้อมกับของกลางเป็นปืนพกสั้นชนิดลูกโม่ครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนจำนวนหนึ่งด้วย
แต่ตำรวจเนี่ยให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนออกไปครับ
ทีนี้นักข่าวเราก็เลยจะไปดูหน่อยที่บ้านของอดีตทหารคนนี้
ปรากฏว่าตั้งแต่เขาโดนจับตัวไปเนี่ยแล้วก็ได้รับประกันตัวออกมา
ตัวเขาเองไม่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยครับนี่ปิดเงียบเลยนะ ครับ
โอ้โหอย่างกับบ้านร้างมีเพียงแค่ญาติที่มาขนของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุก็เจอภรรยาของพี่นัทนัยแล้วก็ลูกสาววัยสิบสี่ปีของคุณนัทนัยครับ
ลูกสาวเจ้าของบ้านบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของแมวจริง แล้วก็แมวเนี่ยมันชอบขี้แมวของอดีตทหารคนนั้นนะ
ชอบมาฉี่ใส่รถด้วย ส่วนเพื่อนของเธอก็มีอาการโวยวายด้วยความขวัญเสียครับ
โดยเฉพาะถ้ามีคนหลุดพูดคำว่า ยิงหรือว่าคำว่าปืนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอาการจะออก ทันทีเลยความไม่พอใจ

เจ้าของบ้านก็คือพี่นัทนัยยอมรับกับทีมข่าวว่าเออบ้านผมก็มีเด็กวัยรุ่นเยอะแล้วก็เสียงดังจริงนะ
แต่ในมุมของผู้ใหญ่มันเกินไปหรือเปล่า เอาปืนมายิงข่มขู่แบบนี้มันเกินไป อืม
แล้วเด็กที่อยู่ในบ้านก็เด็กผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับ
เรื่องนี้ผู้ปกครองของเพื่อนลูกสาว เขาก็จะเอาเรื่องนะเพราะว่าลูกเขามีอาการแบบที่เห็นในคลิปเลย
และเด็กคนนี้ ชีวิตน่าสงสารครับคุณผู้ชมคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องเขาแยกทางกัน
ก็ต้องอยู่กับคุณย่าเนี่ยคุณย่าที่มาปลอบเนี่ย ไม่รู้อาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ครับ
พออาการมันกำเริบขึ้นมาเนี่ยเป็นนานไง จะปลอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงน้องเขาจะหาย
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ครับคุณนัทธนัยเจ้าของบ้านยังห่วงกับลูกตัวเอง
แล้วก็ภรรยาด้วยที่ต้องอยู่กับบ้านตามลำพังเพราะไม่รู้ว่า อดีตทหารได้รับการประกันตัวออกมาแล้วไง
เดี๋ยวจะกลับมายิงคมคู่อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหนี่อาการเป็นแบบนี้เลย ค่ะ เออ